ไทยรัฐทีวีของเราก็เปิดกองละครนะคะ

ดอนบ้านดอน ปอยบ้านทุ่ง
ดอนบ้านดอย ปอยบ้านทุ่งเออนะคะ

ก็เลยสอบถามถึงเรื่องนี้นะคะ

พี่ธัญญานะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็น

หลังจากที่พี่หนิงออกมาประกาศเดินหน้าฟ้อง
มือที่สามค่ะซึ่งพี่ธัญญาก็บอกว่า

ก็คอยให้กำลังใจแล้วก็คำปรึกษากันตลอดค่ะ

ที่ตัวพี่ธัญญาเองเนี่ยรู้จักกับมือที่สามค่ะ

แล้วก็เฮฮามากขึ้น รวมไปถึงอีกหนึ่งสาวเพื่อนรักดิฉันคุณ ใบตองตลอดข่าว เล่นด้วยเหมือนกันเล่นเป็นใบตองนี่แหละ เออ จะใช้ชีวิตจริงเล่นในละครได้ยังไงอะคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามดูนะ งาน นี้นักแสดงทุกคนเต็มที่สุดๆเลยค่ะ ส่วนผู้จัดของเราพี่ธัญญาออกตัวเลยว่างานผู้จัดไม่ง่ายเลยอะแต่ ก็ทุ่มเทเต็มที่เพื่อเรื่เอ อค่ะ เล่นเป็นอะไรล่ะ เอาเห รอ ค่ะ อืมอืม เออ องดอนบ้านดอยปล่อยบ้านทุ่งค่ะ โอ้โฮ สุดยอดเลยคุณผู้ชม ถ้าไทยรัฐทีวีก็จะ
ถึงข่าวใช่ไหมคะแต่ว่าครั้งนี้เรามาเป็นในรูปแบบละครแล้วก็ละครที่ดูแล้วเนี่ยให้ให้ความสนุกด้วยแล้วจริงๆให้ความรู้ไปในตัวด้วยค่ะมีเรื่องราวที่มันอาจจะมีตลกขบขันบ้างเศร้าบ้างปนเปกันไปนะคะซึ่งต้องบอกว่าละครเรื่องนี้จะครบรสได้ขาดไม่ได้เลยก็คือนักแสดงทุกคนอยากจะฝากเรื่องนี้นะคะทุกคนตั้งใจกันมากจริง

ค่ะ เออ และในที่สุดสาว ไฮก็ได้นางเป็นนางเอกสมใจไปเลยค่ะอุ้ยเลิศจริงๆนะจ๊ะบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะแต่ชอบแบบว่าบรรยากาศแบบบ้านทุ่ง บ้านนาส่ นุกสนานแบบนี้นะคะ ติดตามกันได้ อืม ใช ใช่ค่ะใช่จากคู่กัดจะกลายมาเป็นคู่รักกันได้ยังไงติดตามนะคะดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งวันเสาร์นี้หกโมงตรงตอน